ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศเขาดีเตรียมต้อนรับหน้าหนาวกันแล้ว
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เอาล่ะคุณผู้ชมผมจะพาไปที่นี่

เอ้ยสถานที่เที่ยวมันเยอะน้องใบตอง
คุณเคยไปที่นี่ไหม ไม่เคยอะสวยมาก

สวนแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่เส้นทางสายแม่ริมเสมิงตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เขาเลยครับใครอยากไปถ่ายรูป
ไปจัดเลยนะครับทางไร่ที่นี่นะครับก็มีการปลูกดอกสร้อยไก่หลากหลายสี
แล้วก็มีทุ่งดอกมากาเร็ต สาวชอบแน่เลยอะ
ดอกทานตะวันก็มี ต้นบอลกระดาษยักษ์สูงร่วมสามเมตรที่หาชมได้ยาก
เขาบอกว่ากำลังเบ่งบานไปทั่วไร่
วิวตอนนี้กำลังสวยเลยเนาะ อากาศเริ่มดีแล้วเนาะ

ญี่ปุ่น ฟูจิ ฟูจิของญี่ปุ่น โอ้จะเป็นฟูจิ อ๋อเหรอ ฟูจิของญี่ปุ่น พูดธรรมดาก็ได้
อยากจะให้มีความญี่ปุ่นเอาใครอยากไปเที่ยวนะครับ
ทางสวนเขาแนะนำนะครับอยากจะให้ไปเที่ยวกัน
คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ยเขาเริ่มจะเปิดแล้วสำหรับทางเชียงใหม่นะครับคือ
เปิดให้รับนักท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบแต่ยังไงซะ
ทางสวนแล้วก็พื้นที่ต่างในจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็จะมีมาตรการในการคุมเข้มในการป้องกันโควิดสิบเก้า
เขามีมาตรการอะไรไหมฉีดวัคซีนครบต้องไหม
ต้องมีผลตรวจไหม เที่ยวได้แต่ต้องปฏิบัติตาม
ตามมาตรการของทางภาครัฐนะครับ